คุณผู้ชมครับเรื่องของการคืนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
ก็จะเป็นช่วงนี้แหละที่ใครกู้ยืมไปก็ต้องส่งคืนนะครับ
แต่ว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่จะส่งคืนเงินนะครับ
องทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศและธนาคารกรุงไทย
เพิ่มความสะดวกให้กับผู้กู้ยืมสามารถชำระคืนง่ายขึ้น
เพื่อร่วมส่งต่อโอกาสให้กับรุ่นน้องของท่านต่อไปในการศึกษานะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานฮะ นายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย
ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้กู้ยืมที่ครบกำหนดชำระหนี้
โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บริการ
ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในเบื้องต้น
และจะใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเร็วๆนี้
เมื่อก่อนนะครับเวลานักเรียนจะชำระเงินเนี่ยต้องไปที่ธนาคาร

ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของในร้านสะดวกซื้อก็มีค่าใช้จ่าย
วันนี้กยศกับกรุงไทยซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของเราเนี่ยนะครับได้เริ่มจะพัฒนานี้ขึ้น

และเลือกประเภทกองทุนที่ต้องการชำระหนี้คืน
ช่วยลดขั้นตอนการคีย์ข้อมูลของทางฝั่งผู้กู้ยืม
และฝั่งผู้รับชำระและยังเชื่อมกับระบบพร้อมเพลย์
โดยตรวจสอบยอดที่ต้องชำระได้ที่
เชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่อยากชำระหนี้
อาจจะลืมไปบ้างอาจจะไม่สะดวกบ้าง
ตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกว่ากลไกแห่งการเตือน
พอมีการเตือนปุ๊บนักเรียนอยากจะจ่ายตรงนั้นเดี๋ยวนั้น
ณขณะนั้นก็สามารถทำได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เราก็เชื่อว่าจะทำความสะดวกสบาย
ความคล่องตัวการตอบโจทย์ในทุกๆบริบทของนักเรียน
ก็จะทำให้นักเรียนมองตัวนี้ไม่ได้เป็นภาระอีกต่อไป
เราสามารถชำระหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็สะดวกขึ้น
วงเงินที่กลับเข้ามาสู่ระบบหมุนเวียนนะคะก็จะมากขึ้น
ทำให้โอกาสที่น้องๆรุ่นต่อไปนะคะจะเข้ามากู้ยืมเนี่ยก็ได้มากขึ้นเช่นกัน
ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ชำระหนี้ไม่มีเงินหมุนเวียน
ยุคใหม่ก็จะไม่สามารถกู้ยืมได้ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยเป็นช่องทางหลักในการโอนเงินกู้ยืม
และรับชำระหนี้กยศและกรอ.
โดยให้บริการมาตั้งแต่แรกเริ่มผ่านหลากหลายช่องทาง
ได้แก่หักบัญชีออมทรัพย์ชำระหนี้อัตโนมัติ
นอกจากนี้ยังสามารถชำระผ่านการใช้บาร์โค้ด

เคาน์เตอร์เซอร์วิสเคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆ
ทั้งนี้วันที่ ห้า กรกฎาคมของทุกปี
ถือเป็นวันครบกำหนดชำระเงินคืนกองทุน

ซึ่งในปีนี้มีผู้กู้ยืมที่ครบกำหนดชำระ
ประมาณ สามล้านห้าแสนราย